ส่วนคดีหลอกลงทุนมีอีกคดีหนึ่งค่ะ
คราวนี้เป็นลงทุนฟาร์มเห็ดและกัญชา
คุณผู้ชมคะตำรวจสอทไปยึดทรัพย์เครือข่าย

ปรากฏว่าสิ่งที่เจอเนี่ยค่ะคือธนบัตรไทยจำนวนมากเลยค่ะ
ซุกอยู่ในตู้เซฟในบ้านพักนะคะ
ก็คุมตัวคนที่อยู่ในบ้านนั้นไปสอบปากคำค่ะ
เปิดไฟหน่อย
พี่อาจจะต้องเชิญให้เราไปสอบปากคำนะ ในเรื่อง ราย ครับ นี่ครับ

ทำธุรกิจอะไรบ้างนอกจากยิงแอดโฆษณา
หนูมีอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เป็นเจ้าของพูล วิลล่าค่ะ เป็นเจ้าของพูลวิลล่า อ๋อเหรอ โอ้โหให้เดี๋ยวพี่ไปพักด้วย
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านฮันเตอร์ค่ะที่อยู่
นี่ค่ะเยอะมากจริงคุณนัทพงศ์
คือคนคนที่เห็นเนี่ยตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอทไปค้นบ้านนี้นะคะที่คลองสามวา
ก็เห็นเปิดตู้เซฟมาก็ตะลึงค่ะ
เพราะว่าในนั้นมีธนบัตรไทยเกือบเก้าสิบล้านบาท

แล้วนอกจากนี้ก็มีรถหรูอีกหลายคันนะคะตำรวจก็ยึดไว้ทั้งหมดค่ะ
ส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยไปค้นบ้านอีกหลังนึงตรงบางชัน
ตรงนั้นเปิดเป็นบริษัททำธุรกิจออนไลน์
ไปคุมตัวผู้ชายคนที่ดูแลบ้านก็ไปตรวจสอบตู้เซฟในห้องนอน

ยึดของกลางด้วยเป็นคอมพิวเตอร์อุปกรณ์สื่อสารโฉนดที่ดิน
เอกสารบัญชีเงินฝากอีกจำนวนมากทีเดียวนะคะ
นี่คือการจับกลุ่มที่สืบเนื่องมาจากการที่ตำรวจสอทได้รับการร้องเรียน
เครือข่ายชักชวนประชาชนลงทุนทำฟาร์มเห็ดกัญชาและพืชกระท่อม
บอกว่าจะได้ปันผลตอบแทนจำนวนมาก
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้รับปันผลอย่างที่กล่าวอ้าง
มีผู้เสียหายกว่า สองพัน ราย มูลค่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
อันนี้ก็ไม่ใช่น้อยค่ะนะคะจนถึงตอนนี้นะคะได้จับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการแล้วหกคน
ออกหมายเรียกหนึ่งคนขณะเดียวกันหัวหน้าเครือข่ายสามคน
ซึ่งถือหุ้นไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้หลบหนีกบดานอยู่ต่างประเทศค่ะ
ท่านผบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
บอกว่าการอายัดทรัพย์สินในครั้งนี้
จากพบว่ามีทรัพย์สินที่เชื่อมโยงถึงเครือข่ายลงทุนนี้
เบื้องต้นตรวจยึดทรัพย์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ขณะที่การหลอกลงทุนนี้จนถึงขณะนี้
ยังมีผู้เสียหายแจ้งร้องทุกข์อย่างต่อเนื่องเลยค่ะทางออนไลน์นะคะ
สำหรับผู้ที่พักอาศัยในบ้านที่พบทรัพย์สินเนี่ย
ก็ถูกคุมตัวไว้สอบสวนและถ้าพบความเชื่อมโยงถึงเครือข่ายนี้
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ